วันนี้ก็ขึ้นพาดหัวใหญ่หนังสือพิมพ์ไทยรัฐเหมือนกัน
ในเรื่องของการที่มีการจ่ายเงินวิ่งเต้น
เพื่อซื้อตำแหน่งสารวัตรนะคะ
ล่าสุดค่ะตอนนี้เรื่องถึงนายกเรียบร้อยแล้ว

อยากให้ตำรวจที่จ่ายเงินวิ่งเต้นซื้อตำแหน่งเข้ามาให้ข้อมูลหน่อย
พร้อมที่จะรับปากดำเนินการให้นะคะว่าเรื่องราวเป็นอย่างไร
ส่วนผู้บังคับการตำรวจนครบานสองก็บอกว่า
คู่กรณีน่าจะจับเสือมือเปล่า
เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยตัวเพื่อนที่เป็นคนบอกว่าจะสามารถวิ่งเต้นตำแหน่งให้ได้
ก็บอกว่าจริงแล้วไม่ได้รู้จักบิ๊กตำรวจอะไรเลย
เพียงแต่ว่าต้องการที่จะหลอกตบทรัพย์เพื่อนเท่านั้นค่ะ
ซึ่งหลังจากที่มีการเข้าตรวจสอบสำนวนคดี
รองสารวัตรป้องกันและปราบรามสถานีตำรวจนครบาลบางรัก
ฐานเรียกรับผลประโยชน์เป็นเงินเจ็ดแสนบาทแลกกับการโยกย้ายตำแหน่ง
พลตำรวจตรีเจริญบอกนะคะว่าร้อยตำรวจเอกชนินทัศน์เนี่ยเดินทางเข้ารับทราบข้อกล่าวหาเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็นำเงินทั้งหมดเจ็ดแสนบาทเนี่ยมาฝากไว้ฝากคืนที่พนักงานสอบสวนด้วย
แต่ว่าร้อยตำรวจเอกชาญชายผู้ที่เป็นเจ้าของเรื่องที่มาแจ้งความนั้นยังไม่ได้มารับเงินคืนค่ะ
ด้านพลตำรวจตรีทรงพลวัฒนชัยผู้บังคับการตำรวจนครบาลหก
รายงานเป็นหนังสือข้าราชการตำรวจต้องโทษคดีจากสถานีตำรวจนครบาลบางรักเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็สั่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบความผิดทางวินัยแล้วด้วยเหมือนกัน
โดยให้ดำเนินการควบคู่ไปกับคดีอาญาค่ะ
เช่นเดียวกันกับพลตำรวจตรีชัยพรพาณิชย์อัตรา
ผู้บังคับการตำรวจนครบาลสามก็สั่งการให้ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลนิมิตรใหม่
ตรวจสอบข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น
ก่อนที่จะรายงานขึ้นมายังผู้บังคับบัญชาทราบตามขั้นตอน
โดยร้อยตำรวจเอกชาญชายอาจถูกลงโทษทางวินัย
เพราะประพฤติผิดตามหลักจริยธรรมและจัญญาบันของตำรวจ ส่วนจะถูก
ณยกรัฐมนตรีพูดถึงด้วยนะคะ
นายกบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยากที่จะให้ผู้เสียหายมาพบเพื่อที่จะให้ข้อมูล
ยืนยันเลยนะคะว่าไม่จำเป็นต้องกลัวใคร
ยินดีที่จะจัดการให้ทั้งหมด
แล้วก็สั่งการให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติเรียกตัวมาสอบสวนเพื่อหาความจริงด้วย
เรียกเงินก็ไปหาตัวคนเรียกเงิน
เพราะรัฐบาลจะไม่ยอมปล่อยให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้
แต่ก็ยังมีประเด็นนึงที่นายกเองก็พูดเหมือนกันบอกว่า
ตกลงร้อยตำรวจเอกชาญชัยนี่ยังไง พูดกลับไปกลับมาตกลงเอาไม่เอาตกลงใช่ไม่ใช่ ค่ะ
คือร้อยตำรวจเอกชาญชายเนี่ยเมื่อวานนี้ก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อสื่อหนึ่งนะบอกว่า
ข้อมูลที่สื่อมวลชนนำเสนอไปเนี่ยรายละเอียดมันยังคลาดเคลื่อนอยู่
เดี๋ยวรอให้ถึงกระบวนการก่อนดีกว่าเพราะว่าตอนนี้มันคลาดเคลื่อนค่อนข้างมาก
ผู้สื่อข่าวก็ถามเพิ่มไปว่าอ้าวที่ว่าคลาดเคลื่อนแล้วจริงแล้วเรื่องจริงมันเป็นยังไง
ร้อยตำรวจเอกชาญชัยก็บอกว่าตอนนี้ต้องรอรอให้ถึงกระบวนการแล้วไปสอบถามเจ้าหน้าที่จะดีกว่า
ก็ไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรสื่อก็พยายามจะโทรศัพท์ไปสอบถามร้อยตำรวจเอกชนินทัศน์
ซึ่งร้อยตำรวจเอกชนินทัศน์เนี่ยไม่รับโทรศัพท์นะมีรายงานบอกว่าได้มีการทำหนังสือถึงผู้บังคับบัญชาขอลาราชการสี่วัน
ตั้งแต่ สิบเอ็ด ถึง สิบสี่ กรกฎาคม ไม่บอกว่าลาด้วยสาเหตุอะไร แต่ว่าเรื่องนี้เป็นคดีที่ยอมความกันไม่ได้
ถึงแม้ว่าร้อยตำรวจเอกชนินทัศน์เนี่ยบอกว่ารู้ว่าตัวเองถูกแจ้งความก็นำเงินไปคืนแล้ว เจ็ดแสน บาท
ไม่พบตัวร้อยตำรวจเอกชาญชายก็เลยฝากเงินไว้กับพนักงานสอบสวนถึงแม้จะคืนเงินไปแล้วก็ตามแต่ความผิดมันเกิดขึ้นแล้วแล้วมันก็ ยอมความกันไม่ได้ก็ต้องมีการดำเนินคดี อืม
ก็ต้องดูด้วยว่าจะดำเนินคดีอาญาสองฝ่ายหรือเปล่า
ถ้าเกิดร้อยตำรวจเอกชาญชายคนเสียเงินผู้ที่เสียหายเนี่ยมีส่วนรู้เห็นด้วย
ก็อาจจะโดนไปด้วยแต่ที่แน่โดนวินัยทั้งคู่ นะคะ อืม